ณะที่แคที่ฮุมเมลภรรยาของแมตต์ฮุมเมลกองหลังของบูเซียดอร์ทมุนด์ทีมชาติของเยอรมัน
ก็มีการเปิดเผยถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิงทรัพย์ระหว่างเดินทางมาถ่ายทำรายการทีวีที่ภูเก็ตนะครับ
ล่าสุดเพจตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเองก็ได้ยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าว
ไม่ได้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ส่วนทางพลตำรวจโทอำพลบัวรับพร

ก็ได้เปิดเผยในเพจเพิ่มเติมว่า
กรณีดังกล่าวทางตำรวจบชพแปดรับทราบแล้วนะครับ

พบว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่
สพโคกลอยจังหวัดพังงานะครับ
ซึ่งสั่งการให้เร่งติดตามเบาะแสนะครับ
แล้วก็ดูวงจรปิดตามจุดรอบอย่างละเอียด
รวมถึงตรวจสอบแฟ้มประวัติคนร้าย
ในพื้นที่ที่เคยก่อเหตุในลักษณะดังกล่าวด้วยนะครับ

บางครั้งก็ทำให้เขาเองก็อยากจะบอกให้คนไทยนะครับว่า
ก็ยังมีอีกหลายคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเขานะครับ
แล้วก็ลูกชายอยู่ที่ดูไบประเทศ